เก็บชัยชนะนัดที่สี่ติดต่อกันค่ะ
เก็บชัยชนะมาสามเกมรวดค่ะ
สี่นาทีนะคะเป็นศรีสะเกษที่ขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
จากการยิงของธนากรเพ็ญพกุลค่ะ
แล้วก็มาได้ประตูตามตีเสมอนาทีที่สิบสอง
จากปานัทกิติพานุวงศ์
ขณะที่มเกษมบัณฑิตค่ะแพ้ราชนาวีหนึ่งประตูต่อสอง
และสมุทรสาครเจอกับห้องเย็นท่าข้ามทั้งหมดถ่ายทอดผ่านทาง
สำหรับการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องค่ะระหว่างทีมชาติไทยกับจีนนะคะ
วันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปด นาฬิกาค่ะ เกมแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ